คุณผู้ชมเรื่องนี้เรื่องใหญ่เรื่องนี้เรื่องใหญ่สำหรับผมเลยนะ
ครับเพราะว่าที่สงขลาคุณผู้ชมครับที่หาดใหญ่อะ
น้ำท่อมเราเคยพูดแล้วว่าขายไม่ได้
คือต้มกินเอง แจก จ่าย อ่าต้มกินเอง เบิร์ต เบิร์ตต้มเอามาฝากดอมอย่างนี้ได้
แต่ถ้าขายเดี๋ยวนี้ขายในตู้น้ำสมุนไพรเลย
เป็นอย่างนี้เลยเหรอ โอ้โห เออคุณผู้ชม ไม่ไหวนะ
ข่าวนี้ไม่ไหวจริงรีบดำเนินการซะเลย
นี่เป็นตู้น้ำดื่มสมุนไพรครับเอามาติดตั้งได้ไม่นาน
ที่ปากซอยถนนราชอุทิศสิบหกในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่
จังหวัดสงขลาตั้งอยู่ใกล้กับตู้น้ำมันหยอดเหรียญ มันผิดกฎหมายทั้งคู่นะ ตู้ก็ตู้น้ำมันหยอดเหรียญแบบนี้ก็ก็ทำไม่ได้นะโอ้โหอยู่กลางหาดใหญ่เลยอะนี่แหละครับหน้าตู้มีสติ๊กเกอร์ระบุข้อความบอกตู้น้ำสมุนไพรเย็นชื่นใจอืม
สิบบาทก็ดื่มได้แน่จูงใจด้วยเขาขายไม่ได้แล้วยังมาจูงใจอีก
นะหากจะกดซื้อปุ่มขวาสุดจะเป็นน้ำเก๊กควยก่อน
ตรงกลางเป็นน้ำกระเจี๊ยบแต่ซ้ายสุดขายดีสุดเลยนะ เออ อืม
น้ำพืชกระท่อมเออขณะที่ด้านล่างแล้วหลังตู้โอ้โห
แดงหน่อย ม่วงๆหน่อย เขียวเหรออ่า แต่ที่ ที่เจอส่วนใหญ่เลยแทบจะทั้งหมดก้น แก้วสีเขียว
น้ำท่อมสิจ๊ะยังมีอีกจุดมีอีกจุดเหรอ
ปากซอยเพชรเกษมสามสิบแปดตะบนควนลังหัดใหญ่ฮะ
ฝั่งขาเข้าตัวเมืองหัดใหญ่ครับเจอตู้แบบนี้แหละ
ก็ตั้งตู้ข้างตู้น้ำมันหยอดเหรียญสันนิษฐานว่าเจ้าของเดียวกันป่ะเนี่ย
เมื่อทดลองหยอดเหรียญสิบบาทโพละเข้าไปน้ำพืชกระท่อมไหลลงมาไหลลงมาในแก้วคุณผู้ชมฮะ
สีเขียวมีฟองเย็นด้วย
ชาวบ้านในพื้นที่เล่าบอกว่าตู้กดน้ำสมุนไพรติดตั้งมา สามสี่ เดือนแล้วนะข่าว
แต่ละวันช่วงค่ำนะวัยรุ่นก็มาเด็กกำเหรียญสิบมากดน้ำท่อมดื่ม
ชาวบ้านบอกนอกจากนี้ยังเห็นว่าเป็นการมอมเมาเยาวชนด้วยใช่เลยนะ
อันนี้ผมเห็นด้วยเลยที่ผมบอกว่าเป็นเรื่องใหญ่
แล้วอย่างนี้เด็กเข้าถึงง่ายเลยอะ มัน

คุณผู้ชมพระราชบัญญัติพืชกระท่อมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาตรา ยี่สิบห้า วงเล็บ สี่ ระบุว่า
ห้ามขายพืชกระท่อมโดยใช้เครื่องขาย
แล้วก็ในมาตราสามสิบสี่บรรยัติไว้ว่าผู้ฝ่าฝืนมาตรายี่สิบห้านั้น
ระวังโทษปรับไม่เกิน ห้าหมื่น บาท
เรียกร้องเบิร์ตก็เรียกร้อง ผมไม่ยอมนะเรื่องนี้ครับ
เรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาตรวจสอบและดำเนินคดีซะ
ไม่ได้ผิดทั้งคู่อะ ตู้น้ำมันก็ทำแบบนี้ไม่ได้ เออ ครับ
ตู้น้ำท่อมยิ่งทำไม่ได้ใหญ่เลย
ผู้สื่อข่าวตามไปดูหน่อยนะว่าเอาออกยังนะ